เราเพิ่งอ่านข่าวกันไปคุณวราพรเมื่อวานนี้ ภูเก็ต ค่ะ
ตกหนักอีกแล้ว มาอีกแล้วเจอฝนอีกแล้ววัน
แล้วคราวนี้ท่วมเต็มเลยเพราะว่าน้ำป่าครับมาหลากท่วมถนนในพื้นที่ตะบนป่าตอง
มอเตอร์ไซค์จมน้ำอะมอเตอร์ไซค์จมน้ำเลย
โอ้โหรถใหญ่ยังกล้าเสี่ยงแต่มอเตอร์ไซค์เห็นไหมจดจดจ้องจ้องอยู่เยอะเลย
เพราะน้ำป่ามันหลากข้ามถนนคุณผู้ชมครับแล้วแรงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมานี่เองครับ
หลังจากในพื้นที่หาดป่าตองอำเภอกระทู้จังหวัดภูเก็ตฝนตกลงมาประมาณสิบห้านาทีแค่นั้นนะ
ถนนหลายสายในป่าตองน้ำท่วมครับ โดยเฉพาะที่บริเวณควนยางทางลงเขาป่าตองเนี่ย
ที่รถสัญจรไปมาแบบนี้ครับต้องเพิ่มความระมัดระวังน้ำแรง
รถยนต์พอจะสัญจรไปได้แต่รถเล็กอย่างมอเตอร์ไซค์นะครับ
วัดใจกันดูแต่อย่าวัดครับอย่าไปวัดอย่าไปเสี่ยงเลยฮะ

ขณะที่หน้าสพป่าตองนะครับก็ถูกน้ำท่วมอย่างหนัก
โอ้ปีนี้หลายครั้งแล้วนะคะที่หน้าสอนอนี้นะคะ เนี่ยฮะ
มอเตอร์ไซค์ของกลางมอเตอร์ไซค์คนที่มาติดต่อโผล่มาแค่แฮนด์นะคุณผู้ชม
นี่แหละครับ ประชาชนตอนนี้ไม่สามารถไป ติดต่อประสานงานนะครับ
ประสานราชการกับทางสพได้นะเพราะน้ำท่วมสูง เกือบเมตรอะ
คุณผู้ชมขณะนี้ตำรวจจราจรสพป่าตองนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่งานป้องกัน
และบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองป่าตองเร่งระบายการจราจรเอาลงบ้างแล้ว
น้ำลงบ้างแล้วคาดว่าถ้าฝนไม่ตกนะ ไอ้เรื่องของการสัญจรก็น่าจะเข้าสู่
ภาวะปกติเร็วนี้ครับบางจุดล้างกันแล้ว